แล้วก็ฝุ่นละอองที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอยู่
หลายพื้นที่ทั้งเมืองหลวงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

และบางจังหวัดรอบกรุงเทพมหานครอย่างสระบุรี
ก็ยังเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีผลกระทบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เราจะพอที่จะคาดการณ์ได้ก็คือข้อมูลจากทาง แอร์ Visual ด้วย
นอกเหนือจากทางแอร์โฟไทยนะคะที่เป็นข้อมูลของทางภาครัฐ
มาดูพื้นที่กรุงเทพมหานครกันหน่อยคาดการณ์กันนะคะว่าเย็นนี้พรุ่งนี้ไปจนถึงตลอดทั้งสัปดาห์
คุณภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนั้นยังไม่สู้ดีนักนะคะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงทั้งเด็กผู้สูงอายุรวมถึงผู้ที่มีความเสี่ยงเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจกันด้วย
ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าลืมด้วยนะคะว่าอากาศเย็นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบทำให้สุขภาพของเรานั้นอ่อนแอได้ง่ายด้วย
ปัจจัยอากาศนั้นเป็นเพราะอะไรบ้างนะคะ
แรกก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งเหนือและอีสาน
ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าเกิดขึ้น
ขณะที่ทางตอนใต้ของประเทศจะมีลมตะวันออกนะคะ
ปกคลุมบริเวณอันดามันและก็อ่าวไทยค่ะ
ทำให้ภาคใต้โดยเฉพาะตอนล่างของประเทศนะคะมีฝนตกลงมามีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ
โดยรวมแล้วสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานอากาศหนาวอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้านะคะ
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นจะอยู่ที่ประมาณแปดองศาเซลเซียสนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่นั้นก็จะรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นค่ะ
รวมไปถึงภาคอีสานนะคะบางพื้นที่นั้นอากาศแห้งอากาศแรง
เฝ้าระวังเรื่องของไฟไหม้ด้วย
ส่วนภาคตะวันออกภาคกลางนะคะมีหมอกตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยบางแห่ง
เฉพาะแถบจังหวัดในภาคตะวันออก
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันยังคงมีฝนตกนะคะ
เป็นฝนตกเบาประมาณร้อยละสิบของพื้นที่แถบภาคใต้ตอนล่าง
ถ้าฝั่งอ่าวไทยก็คือสงขลาลงไป
ถ้าฝั่งอันดามันก็นับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตก็จะมีฝนตกแบบนี้

สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีปัจจัยจากลมตะวันออกเฉียงใต้มาปกคลุมนะคะ
ทำให้มีหมอกเกิดขึ้นได้ในตอนเช้า
และบางแห่งก็ทำให้มีฝนเกิดขึ้นด้วย
ร้อยละสิบของพื้นที่นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการคาดการณ์สภาพอากาศ
แล้วกลับมาติดตามกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ